ร่วมค้นหาความจริงในคดีแตงโมให้ได้รับความยุติธรรม นี่ปรากฏภาพนี้ออกมานะคะสี่ทนายชื่อดังในทีมอเวนเจอร์อย่างทนายรัชพลสิริสาครค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วก็ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโมเมื่อวานนี้
ทีมทนายความแสดงความอาลัยนะคะแล้วก็ให้ความแนะนำคุณแม่ในเรื่องของการอายัดศพ
แล้วก็มันมีข้อสงสัยหลายประการที่บอกไว้ว่าอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ
ฉะนั้นจึงควรเรียกร้องความยุติธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่แนะนำกับคุณแม่ไป
ให้ทนายเดชาเนี่ยเป็นคนแถลงเรื่องนี้บอกว่าตอนนี้ให้ทนายกฤษณะเนี่ยไปยื่นขออายัดศพกับตำรวจแล้ว
เชื่อว่าน่าจะได้รับการอนุมัติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตำรวจไม่น่าจะทำอะไรที่ขัดใจประชาชนนัก
เพราะประชาชนทั้งประเทศเนี่ยอยากให้มีการผ่าพิสูจน์และสำนักนิติวิทยาศาสตร์ก็พร้อมทำการในการที่จะผ่าด้วย
ใช้เวลาในประมาณสามสิบวันก็จะทราบผลส่วนบาดแผลที่คุณแม่เห็นในภาพแล้วติดใจ
ก็เป็นบาดแผลบนใบหน้าคุณตังโมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนใบหน้า
รวมถึงตาเนี่ยที่ ถลนออกมาด้วยนะคะอยากให้ฟังเสียงของทีมทนายความในเรื่องนี้กันหน่อย
เอาภาพศพของน้องแตงโมมาให้ดูนะแล้วก็เห็นตาถลนแผลบนใบหน้า นะครับ
แล้วก็ที่ขาอะไรต่างต่างเนี่ยมันมีข้อสงสัย ว่ามันเป็นเรื่องเอ่อ
การตกเรือแบบทั่วไปหรือเปล่านะผู้หลักผู้ใหญ่หมอหลายหลายท่านก็บอกว่า
เออมันน่าจะพิสูจน์นะคนตกเรือไม่น่าจะมีสภาพแบบนี้นะครับ
นี่คือหลักเกณฑ์สำคัญนะที่ที่คุณแม่ตัดสินใจ ก่อนที่จะมางานวันนี้นะครับ
เราก็ได้มีการคุยกันนะครับไม่ได้มีการไปทานข้าวกันสี่คนนะครับ
แล้วก็ได้มีการคุยกันแล้วว่ารูปคดีเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้นะครับอาจารย์เดชาเนี่ย
ซึ่งมีประสบการณ์ทำคดีมาเยอะนะครับน่าจะเอาอยู่ครับนะครับ
เห็นการรวมกลุ่มของทนายแบบนี้นี่แบบก็น่าจะช่วยไขข้อ
ก็สบายใจขึ้นนะ สบายใจขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวจะคงจะติดตาม
ความคืบหน้าคดีกันต่อไปว่าจะคลี่คลายกันยังไง
ศรีบุญพิมพ์สวยทนายความที่คุณแม่พนิดาเนี่ยแต่งตั้งขึ้น
และตอนนี้ค่ะทราบว่าตำรวจเองก็นำพยานหลักฐานมาเพิ่ม
ตามที่ทนายกฤษณะได้ส่งไปแล้วซึ่งจะมีความคืบหน้าเร็วนี้
ว่าจะมีใครโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
ขณะเดียวกันนะคะทนายกฤษณะเองเมื่อวานนี้
ไปยื่นหนังสือที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เพื่อขออายัดศพคุณแตงโมส่งให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมทำการชนสูตรอีกครั้งนะคะ
และในวันพรุ่งนี้ค่ะสิบสี่มีนาคมวันจันทร์
ทนายเดชาจะไปยื่นหนังสืออีกหนึ่งฉบับให้กับนายสมศักดิ์เทพสุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะเพื่อขอความเป็นธรรม
แล้วก็ขอให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการตั้งกรรมการขึ้นมาค่ะ
เพื่อมาผ่าชนะสูตรเพื่อคลายข้อสงสัยในทุกประเด็น
ให้กับคนที่ติดตามคดีนี้อยู่ด้วย
ใช่ครับหลายคนสงสัยฮะเช่นเดียวกับคุณหญิงหมอแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เอง
ท่านก็มีการพูดให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเรื่องศพเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
เรื่องใหญ่คือประชาชนเข้าไม่ถึงความยุติธรรม
แล้วในประเด็นหนังสืออายัดศพที่คุณแม่ส่งหนังสือไป
มันมีสองประเด็นสองข้อคือหนึ่งมีคนประมาทหรือคนทำให้คุณตังโมเสียชีวิตหรือเปล่า
มันเป็นการฆาตกรรมใช่หรือไม่ค่ะสองหนึ่งในคนบนเรือมีญาติที่รู้จักกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แล้วจะไปเปลี่ยนแปลงเรื่องของผลการชนสูตรหรือเปล่าอันนี้เป็นสองข้อนะครับ
เรื่องนี้ทนายเดชาออกมาเปิดเผยแบบนี้คุณผู้ชมครับ
นายเดชาออกมาบอกว่าการทำหนังสือไปขออายัดศพคุณแตงโมเนี่ย
ที่คุณแม่ให้ร่างขึ้นมาให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
มีสองประเด็นนะซึ่งมองว่าเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
แล้วต้องการทำตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แท้จริงใหม่
อย่างที่บอกไปว่าตั้งสองประเด็นหนึ่งยังมีความเคลือบแคลงสงสัยสาเหตุการตาย
เกิดจากความประมาทหรือการกระทำโดยเจตนาของผู้ต้องหา
และบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องหรือไม่
และสังคมก็ยังเคลือบแคลงสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากการฆาตกรรมหรือไม่
เนื่องจากมีญาติของผู้ต้องหาบางคนบนเรือเป็นญาติกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวเรื่องกับการพิสูจน์ศพของสถาบันนิติเวช
ของโรงพยาบาลตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคุณผู้ชมนะ
ของสถาบันนิติเวชวิทยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อันนี้ก็สงสัยนะฮะจึงขอให้ดำเนินการผ่าพิสูจนศพอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงอย่างเร่งด่วน
คำถามว่าเร่งด่วนจะได้คำตอบอย่างไร
ตอนนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตอบรับพร้อมจะดำเนินการผ่าพิสูจน์ใหม่แล้ว
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
จะทราบผลนั่นหมายความว่าเราจะเลื่อนงานชาปนกิจออกไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
โดยกระบวนการทำงานจะตั้งคณะทำงานขึ้นมา
แล้วก็จะมีแพทย์จากภายนอกไปร่วมชนะสูตรด้วยเพื่อความเป็นกลาง
จะได้รู้ผลที่แท้จริงว่าสิ่งที่แม่สงสัย
แล้วก็รอยแผลที่ใบหน้านั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่ นะครับ